คุณผู้ชมคะก็ยังมีการเรียกความเชื่อมั่น
ความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการ
รับประทานอาหารทะเลนะคะคือถ้าปรุงสุกเนี่ย
ปลอดภัยแน่นอนปลอดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
วันนี้ค่ะในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
มื้อเที่ยงเมนูเจ็ดอย่างน่ากินค่ะเดี๋ยวให้ลองดูนะคะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายอนุชานาคาสัยค่ะ
ก็นำทีมงานตรวจสอบคุณภาพอาหารทะเลมาตรวจสอบก่อน
แล้วก็เสิร์ฟให้คณะรัฐมนตรีค่ะโอ้โหเมนูเจ็ดอย่างนะคะ
นี่สำรับสำหรับหนึ่งท่านเหรอเนี่ย หิวมากเลยค่ะ
กุ้งเผาต้มยำกุ้งหมึกผัดกะปิปลากระพงทอดน้ำปลา
กุ้งผัดกระเพราปลาหมึกไข่เค็มและข้าวผัดปูนะคะ

ตึกบัญชาการหนึ่งอะนะคะแต่ก็ต้องเน้นย้ำว่าต้องปรุงสุกนะคะ

สุขอนามัยนะคะเป็นการเรียกความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน
ว่าอาหารทะเลรับประทานได้นะคะ
ก็กรณีที่คุณอนุชาค่ะลงพื้นที่จังหวัดนครปฐมเมื่อ ยี่สิบห้า ธันวาคม
ก็มีภาพไปเลือกวัตถุดิบไปปรุงอาหาร
รับประทานอาหารโชว์สื่อมวลชนเรียกความเชื่อมั่น

ระหว่างที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ

ก็นำมาซึ่งวันนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรี
ก็เลยเรียกความเชื่อมั่นกันเพิ่มเติม
กระตุ้นกันเพิ่ม คุณอนุชาวันนั้นเห็นไหม

ใช่ อืมอื้อหือ
วันนี้ก็เลยมาให้คอรมอลได้ทานได้ชิมกันด้วย ใช่ค่ะ